ในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละนะครับ
คือญาติพี่น้องของชายหนุ่มคนนึงเขาบอกว่าอยู่ดีมาจับเขาได้ยังไง
คือเอาเป็นว่าเรื่องราวเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาไปเห็นเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านหลังนี้ มีเด็กชายวัยสิบสี่ปีอยู่บ้านคนเดียว

แต่มีตำรวจเนี่ยนอกเครื่องแบบมาตรวจค้นที่บ้านบอกมาตรวจค้นยาเสพติดเขาก็เลยไปถาม
น้องมีใครอยู่บ้านหรือเปล่าบอกพ่อยังไม่กลับเหรอเอาแล้ว

ก็ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่พักใหญ่ นะฮะ ใช่ค่ะ
หนุ่มที่ถูกล็อกตัวอยู่เนี่ยเป็นชาวบ้านแถวนั้นอายุยี่สิบสามปี
ที่เหลือก็ญาติพี่น้องของเขาส่วนผู้ชายที่เป็นตำรวจก็จะเป็นชุดนอกเครื่องแบบด้วยนะฮะ
เนี่ยกำลัง เนี่ยฮะยื้อยุดดึงดันกันเนี่ยนะครับ
เราก็ถามไปยังญาติของชายหนุ่มคนนี้นะครับได้คุยกับคุณแม่นะ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยอายุยี่สิบสามนะผู้ชายเสื้อดำในคลิปที่ถูกตำรวจจับนี่แหละ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ชุมชนรุ่งมณีรามคำแหงสามสิบเก้าแยกห้า
เขตวังทองหลางกรุงเทพแม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีตำรวจไปตรวจค้นบ้านข้าง
ซึ่งอยู่ซอยเดียวกันซึ่งเธอเนี่ยรู้จักกับทางเจ้าของบ้าน นะ
คือตำรวจเนี่ยมากันสามคันรถมาค้นตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าโมงกว่า
แล้วจังหวะนั้นลูกชายเนี่ยเลิกงานกลับมาที่บ้านขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านหลังนั้นก็มองเข้าไปดู
จังหวะนั้นเนี่ยตำรวจกำลังมองออกมาพอดีแล้วเห็นลูกชายอยู่ที่หน้าม่านพอดีนะ
แม่บอกเห็นลูกชายกลับมาแล้วอยู่หน้าบ้านหลังนั้นก็เลยพากันเข้าไปถามดู
เพราะบ้านหลังนั้นตอนนั้นเนี่ยมีเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีอยู่คนเดียว
ไปถึงหน้าบ้านก็ตะโกนถามน้องในบ้านบอกอ้าวหนูแล้วอยู่คนเดียวแล้วพ่อแม่อยู่ไหม
น้องบอกพ่อยังไม่กลับก็เลยถามตำรวจว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ใหญ่อยู่เลย
แล้วคุณมาตรวจค้นยังไงมีเยาวชนชายอายุสิบสี่อยู่คนเดียว
สุดท้ายตำรวจเลยออกมาหน้าบ้านแล้วจับลูกชายเธอล็อกเลยฮะ
นี่ฮะจับลูกชายเธอล็อกเลยบอกจะเอาไปไหนบอกจะเอาไปตรวจปัสสาวะ
พอเอาไปตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดอะไร สุดท้ายเนี่ยก็จบลงที่ตำรวจเนี่ยมาขอโทษขอโพย
บอกเข้าใจผิดทีแรกคิดว่าลูกชายเนี่ยอยู่หน้าบ้านหลังนี้เพราะมาจอดรถ
แล้วพอตำรวจเดินมาทำท่าจะหนี นี่ ค่ะ
ดูนะครับ ปล่อยครับ
ไม่ยอมเราแค่ไปถามดีแล้วไม่ได้เข้าไปในบ้าน
แค่นั้นก็เลยเกิดมองหน้ากันก็เลยแบบกระทบกระทั่งกัน

ก็ไม่มีแต่เขาคล้องคอลูกชายไว้เหมือนกับตำรวจอะล็อกคอลูกชายไว้เลย
อีกคนนึงก็จับด้านหลังที่ยืนอยู่ตำรวจทั้งเลยที่อยู่ในคลิปอะ

ซึ่งเราอะเขาเรียกอะไรอะโดนเขาดูหมินไปแล้วอะเหมือนก็เป็นผู้ต้องหาเองเลยอะ
อันนี้ในมุมของชาวบ้านนะของคุณแม่ที่ลูกชายถูกตำรวจล็อกตัวตรงนี้
แต่ว่าในมุมของตำรวจนะครับตรงนี้สอนอวังทองหลางนะครับทุกผู้ชมครับ
เราสอบถามไปยังตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกเอกพบตันประยูน
ภูมิกับการสอนอวังทองหลางบอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องแล้ว
ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปแล้วส่วนรายละเอียดที่มาที่ไปมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เดี๋ยวตำรวจจะชี้แจงวันพรุ่งนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีก็แล้วกัน